กลับมาไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงนี้นะคะ มาดูประเพณีสงกรานต์ที่จัดขึ้นภายในวัดเบญจมบพิตรค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมเน้นการจัดงานแบบวิถีไทย ทางภาคเหนือนะคะ ครับ
เป็นกลิ่นอายของล้านนาค่ะซึ่งมีการฟ้อนรำแบบล้านนางดงามนะคะ
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ติดตามการรายงานสดจากคุณดิลดาวิชัยดิต
รายงานสดมาจากวัดเบญจมบพิตรค่ะ เชิญคุณดิลดาค่ะ
บรรยากาศงานสงกรานต์ในวัดรู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีวิถีไทย
ที่จัดขึ้นที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารแห่งนี้นะคะ
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะร่วมทำบุญตามแบบวิถีไทยล้านนาค่ะ
ซึ่งขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
พระสงฆ์ก็ได้มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นค่ะ
โดยมีพุทธศาสนิกชนบางส่วนนั้นร่วมสวดมนต์ด้วย
หลังจากที่เข้ามาเที่ยวงานสงกรานในวัดรู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีวิถีไทย
จากนั้นค่ะเหล่าลูกศิษย์วัดและเด็กเยาวชนที่อยู่ในโครงการชุมชนคุณธรรมหรือบวร
ที่มาช่วยในงานนี้นะคะ ก็ได้ตระเตรียมน้ำค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันส่งน้ำพระมหาศักดิ์ชัยสารตติโก
เพื่อที่จะขอพรพระอาจารย์ ซึ่งพระอาจารย์นะคะได้กล่าวให้พรและสอนให้เยาวชนนั้นกลับบ้านไปรดน้ำ
ขอพรจากพ่อแม่รวมถึงควรที่จะล้างเท้าพ่อแม่เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีด้วยค่ะ เป็นพื้นฐานว่าเด็กที่มีความ
รู้เนี่ยจะได้ซึมซับธรรมะไปในตัว ตรงนี้ก็เลยเกิดมีความกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดโรงเรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้

นั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนมีความรู้และมีคุณธรรมควบคู่กันไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
และแม้วันนี้นะคะสภาพอากาศจะค่อนข้างร้อนแต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยว
และพุทธศาสนิกชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้มีการจัดให้มีการแสดงฟ้อนรำวัฒนธรรมแบบชาวล้านนา
จากโรงเรียนสืบสารศิลปะวัฒนธรรมล้านนากรุงเทพ
ซึ่งมีทั้งการแสดงชุดขันดอก การแสดงสล้อซอซึง และการแสดงพื้นเมืองล้านนาในศิลปะไทยใหญ่
สร้างความประทับใจให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญในวันนี้ค่ะ
เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันครอบครัวตลอดทั้งวันก็จะเห็นว่ามีหลายครอบครัวค่ะ
ที่ไม่ได้เดินทางไปที่ต่างจังหวัดนะคะก็ถือโอกาสวันนี้พาลูกหลานเข้าวัดทำบุญ
ซึ่งก็สร้างความประทับใจในงานสงกรานต์ในวัดรู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีวิถีไทยตามแบบฉบับล้านนาอย่างไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับในวันพรุ่งนี้เองนะคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีใหม่ไทยค่ะที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะ
ซึ่งกิจกรรมนั้นจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร
ขอบคุณคุณดิตรดานะคะ วันนี้บรรยากาศงานสงกรานต์ก็เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวเนื่องในวันครอบครัวนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับก็เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าอิ่มเอมใจแล้วก็มีความสุขนะครับเป็นสงกรานต์วิถีไทยวิถีพุทธ